สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาสนุกสนานกันต่อน้องใบตองก็ยังคงทำท่าตะกะแตนตำข้าวอยู่นะฮะ
กลับมาในช่วงนี้สนุกสนานครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีเรื่องราวมากมายให้ได้ติดตามเลยทีเดียว
เรื่องของไลน์ ย้ำกันหน่อย แล้วกันใช่ ค่ะ วันนี้ส่งมานะคุณผู้ชมค่ะเราอยากรู้เหลือเกินว่าเมนูเด็ดสุดสัปดาห์ของคุณผู้ชมนั้นคืออะไรอืม
ดีเลยไลน์มาพูดคุยกันร่วมจัดรายการสดกับเราอย่างท่านนี้นะครับนี่ส่งกัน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

ประมาณนั้นเลยและที่เห็นอยู่นี้ก็ครับ
ก็คือแปลงปลูกหอมของชาวสวนหอมเมืองลับแหล่นะครับ
ก็คืออุตรดิษฐ์อิตรดุษนั่นเอง
เป็นแหล่งปลูกหอมสำคัญของจังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
ซึ่งนายทาตรีบุญมากนายอำเภอลับแลนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ช่วงตรุษจีนเป็นต้นมา
ตลาดหอมสดนะครับหรือว่าต้นหอมเนี่ย
ที่รับประทานกันแบบสดคึกคักเป็นอย่างมาก

หอมขาวหรือหอมแบ่งอะไรอย่างนี้นะ
เขาบอกว่ามีราคาเหมานะครับถึงไร่ละห้าหมื่นบาท
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยหมื่นบาทเลยทีเดียว
แล้วที่เห็นอยู่นี้ก็คือหอมแดงนะครับ

เฉลี่ยหอมแดงเนี่ยก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ

สร้างรายได้ไร่ละประมาณ เก้าหมื่น บาท

ชาวบ้านเขาก็ปลูกหอมรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ
คาดว่าจะทำเงินจากการขายหอมเนี่ยสะพัดเลยทีเดียว

นี่แหละครับเกษตรกรแล้วก็ยิ้มหน้าบานเลยทีเดียว
ในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกหอมแบ่งนะครับ

เขาก็บอกว่าปีนี้ปลูกหอมเอาไว้แปดไร่
ใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับราคา
แบบนี้เกษตรกรอยู่ได้มีกำไรนะครับ
เฉลี่ยไร่ละประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท
จากนี้ยังเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในอำเภอแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
เพราะว่าจะต้องมีทั้งค่าถอนต้นหอม
ค่าหาบตัดต้นพันธุ์และบรรจุถุง

แรงงานเขาก็มีรายได้ด้วยนะครับ
ราคาดีแบบนี้ก็น่าชื่นอกชื่นใจ
บอกกันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ชอบที่จะปลูกหอมเนี่ยนะครับ
เอาไว้หลังบ้านเป็นพืชผักสวนครัวเนี่ยนะครับ
ถ้าเห็นมันโตขึ้นมาความสูงของต้นสักประมาณฝ่ามือ
หรือไม่ก็ประมาณสักศอกหนึ่งประมาณฟุตหนึ่งประมาณฟุตหนึ่งประมาณนี้
คือฝ่ามือประมาณนี้บางคนบอกกินได้แล้ว
แล้วแต่ละกันถ้าจะกินแต่มันยังไม่เต็มที่ไง
ถ้าเต็มที่ก็สักประมาณนี้ศอกหนึ่งฟุตหนึ่งประมาณนี้ก็ถอนขึ้นมา
แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมนะเอาไปปลูกกันเป็นแบบว่าผักสวนครัวที่ทานในบ้าน
เพราะว่ามันขึ้นง่ายด้วยและที่สำคัญถ้าใครทำเป็นอาชีพเนี่ยก็รายได้ดีด้วย
แต่สังเกตนะว่าช่วงนี้ผลผลิตทางการเกษตรรายได้พุ่งขึ้นนะแทบทุกอย่างเลย

เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเงยหน้าดูกันหน่อย

เออคุณอย่าเพิ่งเงยสิเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเงยหน้าดูอะไรกันไปเลยเนี่ย
เนี่ยดูตามหน่อยช่วยมองหน่อย

นับนับนับโอ้โหนับไม่หวั่นไม่ไหวเยอะ
นี่คือรังพึ่ง

ได้ยินไหมว่าพอเพิ่งทำรังแต่เนี่ยทำรังเป็นร้อยร้อยรังเลยคุณคะ
แห่มากันเป็นครอบครัวเป็นแบบว่า โอ้โหบรรพบุรุษพึ่งกันเลยทีเดียวนะคะคุณใช่
มาทำรังอยู่บนต้นไสอายุกว่าร้อยปีในป่าบนภูเขาเหนือน้ำตกแม่ปลาย
เขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
สาเหตุที่ฝูงพึ่งมารวมตัวกันแบบนี้
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าบริเวณนี้มีสูง
และแน่นอนพอผืนป่าสมบูรณ์ทำให้บรรดาฝูงพึ่งเอ่ยสัตว์ป่าเอ่ย
อพยพหนีควันไฟป่าจากที่อื่นมาสร้างมาทำรังอยู่บนต้นไทรต้นนี้ เท่านั้น อืม
แต่ก็แปลกนะไม่ทำที่ต้นอื่นเลยเหรอ?
มาต้นนี้ต้นเดียวเลยอะ ใช่หรือว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ อุดมสมบูรณ์ หรือว่าเขาพึ่งเขาคุยกัน น่าจะอย่างนั้น

ก็เป็นได้นะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ก็เจ้าหน้าที่ของทางแบบอุทยานเอง
เดินป่าเองก็แปลกใจอยู่พอสมควร
เพราะว่าไม่ได้เคยเห็นพึ่งมาทำรังที่ต้นไม้ต้นเดียวกันเยอะแยะขนาดนี้นะฮะ
ก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันหน่อยละกัน
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปเคาะเคาะเคาะตามแบบในป่าตามต้นไผ่อะไรอย่างนี้เจอ

แต่ว่าอันนี้คือหนอนเขาเรียกว่าหนอนผีเสื้อไม้ไผ่หรือว่าเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย

คือที่เราเคยทานกันก็จะเป็นแบบ คั่ ว เกลือแล้วอะไรแบบนี้ Gì viết đi à?
แต่นี่คือแบบสดเลยก็จะอยู่ตามไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ
คือเป็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ทางอบตก็จะร่วมกับชาวบ้านพัฒนาจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ศึกษาทางธรรมชาติต่อไปด้วย
ครับโอ้โหนี่ไงพอไปเคาะก็เจอทันทีทำยังไงนะน้องใบตอง
เวลาเคาะทำอย่างนี้อย่างนี้เหรอไม่ใช่ไปเคาะอยู่อยู่ไหมอยู่ไหม
มันจะตอบไหมล่ะอยู่ก็จะเป็นเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายอย่างนี้เหรอ?

เลยเขาจะไปเคาะดูเคยดิฉันเคยเข้าป่าไปดูชาวเขาเขาพาไปดูนะฮะ
เขาจะไปเคาะตามไม้ไผ่นี่แหละแล้วก็เขาจะมีวิธีการดูว่าแบบ
ตรงส่วนไหนที่มีรถด่วนอยู่จริง

เฮ้ย ยัวเยีย เป็นไง
เอาล่ะใครที่ชื่นชอบก็ไปหาทานกันดู

เอาล่ะไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานเฮฮากันบ้างดีกว่า
เขาบอกว่าตบกันลั่นทุ่งเละเทะไปเลยทีเดียว

วู้

เขาบอกว่าเล่นกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ

เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับ
จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาอบตนานาหมอศรีแล้วก็วัดนาทวี

เขาร่วมกันจัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ
เพราะว่าสภาพของนักกีฬาโอ้โหพูดยังไงดี
มันมอมแมมก็ไม่ได้คือต้องบอกว่าเละ

ส่วนที่เห็นนะครับเมื่อสักครู่คุณสุธีสังทองนายกอบตนาหมอศรีนะครับ
ก็เปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันกีฬาวอเล็กบอลในโครนเนี่ย
เป็นการสร้างความสนุกสนานแล้วก็สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน
ก็มีทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ
ก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
จากตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้ว
จึงใช้ทุ่งนาแห่งนี้นะครับเป็นสถานีในการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลในโครน

คือเอาความสนุกสนานสามัคคี

เหมือนจะไกลอะ

คืออยากให้คุณชนะไปลองเล่นดูบ้างเหมือนกันนะ

ถ้าคุณชนะเล่นน่าจะจมโครนหายไปเลย

คือแค่แบบเล่นวอเล็กบอลธรรมดายังยากเลย
แล้วเป็นแบบวอเล็กบอล

โอ้ มุ้งมิ้ง

ไปดูเรื่องราวอื่นต่อกันบ้างดีกว่า

เพราะว่าสายขมก็ไปได้เหมือนกัน

ทั้งหวานทั้งขมผสม

สายหวานสายขมก็ไปได้หมดแหละคุณ
วันนี้เราจะมาปักหมุดกันที่ร้านนี้ค่ะ
บ้านข้าวหนม พาคุณผู้ชมมาจิบกาแฟ เป็นสายขมไงใครที่ชอบสายขมก็มา
จิบกาแฟใครที่ชอบสายหวานก็ไปทานขนมไทยโบราณแบบนี้คุณ

ด้วยการตกแต่งของร้านเขาก็จะใช้

แนวคิดมาจากกำแพงนี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณยุ้ยเจ้าของร้านเขาเป็นคนอายุทยา
และก็ชอบทานขนมไทยตั้งแต่เด็กก็เลยคิดจะเปิดร้านกาแฟที่มันมีขนมไทยเนี่ยขายควบคู่กันไปด้วย
และความคิดตรงนี้สำคัญมากเลยก็คืออยากจะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ค่ะคุณ

จากนั้นก็เริ่มที่จะมองหาร้านขนมไทยเจ้าอร่อยในอายุทยา
ในที่สุดก็กลายมาเป็นแบบนี้ร้านคาเฟ่เล็กน่ารักที่นำเอาของใช้ในครัวเรือนของคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนมาแต่งร้าน
มีปิ่นโตเอยจานชามเอยเรียกว่าร้านนี้เป็นร้านที่สามารถใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้ทั้งครอบครัวทุกเพศทุกวัย ครับ
อย่างเช่นขนมไทยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ทานได้ โอ้ใช่
ถ้าเกิดไม่ได้ทานเป็นแบบพวกกาแฟสดหรืออะไรอย่างนี้นะคะอย่างเมนูขนมไทยก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย
อย่างนี้คือขนมต้มกล้วยเชื่อมก็มีนะคะขนมกล้วยก็มีขนมชั้นและก็อันนี้ดิฉันชอบตะโก้ค่ะคุณ
ยังไม่หมดขนมตาลขนมกล้วยมาเต็มเลยนะคะและนี่ไม่ค่อยคุ้นตากระเช้าสีดานนั่นเอง
สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากทุกอย่างเนี่ยเขาจะปรับขนาดให้มันดูแบบเล็กพอดีคำคือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
เพราะว่าบางคนเนี่ยว่ามันใหญ่มันหวานมันเยอะทานไม่หมด ส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเป็นลูกตาลลอยแก้วนะคะ อ่าใช่สิ
แล้วก็ไอติมโบราณหลงยุคอันนี้เขาจะใช้เป็นเหมือนแบบไอศครีมรสชาเย็นโรยหน้าด้วยฝอยทองแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยทองม้วน คือหลายทองมากเลยคุณ ว้าว
ทั้งฝอยทองทองม้วน ถูกต้องถูกใจสายหวานแน่นอนและนี่อีกหนึ่ง
นูอยากแนะนำไอติมอันชันค่ะคุณค่ะเป็นรสชาติหวานพอดีอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีทองม้วนแปะอยู่ อะสายขมกับสายหวานรวมกัน
เอสเปโซอันชันจ้า น่าจะมีที่เดียวเลยมั้งเนี่ย
ใช่เป็นกาแฟอันชันนั่นเองและอีกหนึ่งเมนูเป็นซิกเนเจอร์เลย
กาแฟบ้านข้าวหนมค่ะคุณเสิร์ฟพร้อมกลิ่นหอมของอบเชยด้านบนแบบนี้
บอกเลยว่าร้านนี้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยทานได้จริงจ้า
สองสามครั้งแล้วครับครับผมชอบชอบที่นี่เพราะว่ามันเป็นแบบมีขนมไทยอะครับ
ผมชอบแพ็คเกจที่เขาทำดูแบบว่าถึงมันเป็นขนมไทย
เหมาะกับวัยรุ่นนะครับพี่ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์
ขนมไทยของเราไว้ด้วยครับพี่ ก็คิดว่าแปลกดีค่ะ
แล้วคน วัยรุ่นยุคใหม่ก็น่าจะชอบค่ะเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเป็นไปเดินตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดว่าวัยรุ่นนะไม่ค่อยเดินอยู่แล้วชอบเดินห้างเนาะ
มันก็จะหาทานยากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีร้านคาเฟ่แบบนี้มาเปิด
มันก็หาทานง่ายแล้วทานคู่กับพวกน้ำก็เข้ากันดีอะค่ะ
นี่ก็เป็นแบบว่าเสียงจากลูกค้าที่มาทานกันนะคะ
เดี๋ยวนี้คาเฟ่ขนมไทยโบราณหาทานได้ยากมาก
ซึ่งร้านบ้านขนมสามารถสื่อถึงความเป็นไทยได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวมาก
แถมยังมีการประยุกต์ให้เข้ากับเมนูเครื่องดื่มอีกหลากหลายชนิดด้วย
ใครได้ไปเที่ยวกรุงเก่าอายุทยาก็อย่าลืมแวะไปนะคะ
บอกพี่กัดหน่อยร้านนี้ตั้งอยู่ถนนอูทอง
ตรงข้ามการประปาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาจ้า
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ร้านนี้ก็เป็นร้านเด็ดที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมไปกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้
คุณผู้ชมเองก็ตอบเรามานะครับอย่างเช่นคุณต้นที่เป็นแฟนพันธ์แท้ของเราที่ส่งมาประจำ
บอกว่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งเราสองคนเนี่ยไปทานข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง โอ้โหไปด้วยเลยได้ไหม
ก็เป็นเมนูเด็ดในช่วงสุดสัปดาห์เหมือนกันและนี่อีกหนึ่งท่านบ้านทองสายใช่ไหมส่งมาบอกว่าอยากจะทานแกงคั่วใบชะพรูใส่หอยจุ๊บกับข้าวสวยร้อน
อีกหนึ่งท่านก็บอกว่าเป็นข้าวต้มซี่โครงหมูแล้วกันง่ายๆ ดี อ่า ถูก ต้อง ค่ะ อ๋อนี่ ก็ดีเหมือน กันนะครับ เอาล่ะยังมีอีกหลายเมนูให้ได้ แนะนำกัน
ไลน์กันเข้ามาพูดคุยกับเรากันได้ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะช่วงหน้าน้อง ใบตอง ครับ ยัง ไม่หมดเรื่องราวของประเพณี พิธีกรรมความเชื่อเนี่ย
เราก็นำมาเสนอคุณผู้ชมเช่นเดียวกันพาไปดูพิธีกรรมความเชื่อโบราณของชาวอีสานที่เชื่อกันว่ารักษาโรคได้กับพิธีลำผีฟ้า
โอ้โหดูวุ่นวายเล็กน้อยนะเอาล่ะแล้วก็เอาใจสายเที่ยวสายกินเดี๋ยวจะพาไปช็อปชิมกันที่ตลาดน้ำกรุงศรี เอาล่ะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ